มีหนึ่งคดีโหดเยี่ยมนะคะเกิดขึ้นค่ะที่หนองคายเป็นอดีตทหารวัยสามสิบปี
ไม่รู้อีท่าไหนตื่นมาปุ๊บคว้ามีดที่อยู่ข้างตัวค่ะ
เดินไปหาเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามแล้วฟันเขาสับคอเขาจนหัวขาดแล้วหิ้วหัวเนี่ยค่ะ
ไปวางทิ้งตามจุดต่างเป็นจุดจุดจุดไปแล้วสุดท้ายเอาไปโยนทิ้งที่แม่น้ำโขงนะคะ
คือตอนเกิดเหตุเนี่ยเขากำลังก่อสร้างห้องน้ำอยู่ในบ้านของตัวเอง
อยู่อยู่นายวิเชียนวัยสามสิบปีเพื่อนบ้านตรงข้ามเนี่ยค่ะ
ก็เดินถือมีดมาแล้วก็ฟันเขาจนล้มลง
แล้วก็สับคอเขาจนขาดแล้วก็เอาหัวเขาไปทิ้ง
หลังจากก่อเหตุเสร็จเนี่ยนายวิเชียนคนนี้ก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มามอบตัวกับตำรวจค่ะ

วันนี้ตำรวจคุมตัวนายวิเชียนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
เขาก็เล่าเหตุการณ์เลยบอกสิบเอ็ดโมง
เขาหยิบมีดข้างเตียงนอนตัวเองแล้วก็เดินไปที่บ้านของนายสุริยะผู้ตายที่อยู่ฝั่งตรงข้าม

เขาวิ่งตามทันแล้วก็เลยฟันซ้ำจนนายสุริยะล้มลง
เขาก็บอกว่าเขาก็เอามีดเล่มนั้นแหละตัดคอ
แล้วก็หิ้วศีรษะของนายสุริยะไปด้วย
โอ้โหแค่ฟังเหตุการณ์แค่นี้โหดเยี่ยมจริง
ชาวบ้านนี่มารอดูการทำแผนแล้วก็ตะโกนสาบแช่งกลด่ากันนะคะ
ตำรวจเนี่ยต้องคุ้มกันอย่างหนาแน่นเลย
เพราะว่าชาวบ้านก็บอกว่าวิเชียนทำแบบนี้กับสุริยะลงได้ยังไง
ในเมื่อนายสุริยะเนี่ยคอยช่วยเหลือวิเชียนมาโดยตลอด

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ ตัดศีรษะของนายสุริยะแล้ว

คือนายวิเชียนเนี่ยนะคะพอตัดศีรษะไปเสร็จแล้วนะคะ
ก็เดินหิ้วศีรษะนายสุริยะเนี่ยไปตามจุดต่าง
แล้วเอาไปวางพักตามจุดต่างลักษณะไม่พักเหนื่อยก็ข่มขู่
ห้าจุดด้วยกันโอ้โหแล้วมันคือกลางวันแสกเลยค่ะ
จุดแรกค่ะนายวิเชียนก็เดินหิ้วศีรษะของนายสุริยะ
ไปวางหน้าบ้านชาวบ้าน เขาบอกว่าที่ต้องเอาไปวางพักไว้
เพราะว่านายสุริยะเนี่ยผมสั้นและมีคราบเลือดจำนวนมาก
มือลื่นเลยขอวางพักไว้ก่อน จุดที่สองไปบ้านผู้ใหญ่บ้าน
เขาบอกว่าหลังนี้เป็นหนึ่งในบุคคลที่เขาต้องจัดการ
แล้วก็วางหน้าชาวบ้านอีกประมาณสองสามหลังหนึ่งในนั้นมีบ้านของรองนายกอบตด้วยนะคะ
ก่อนที่สุดท้ายแล้วเนี่ยจะไปขโมยรถคนที่มาเก็บเงินชาปนกิจสงเคราะห์
ที่เขาจอดเสียบกุญแจเอาไว้เอาหัวของนายสุริยะเนี่ยใส่ตะกร้ารถมอเตอร์ไซค
แล้วก็ขี่ไปที่ริมน้ำโขง จริงแล้วเนี่ยก่อนที่จะเอาไปแล้วก็ไปโยนหัวทิ้งที่แม่น้ำโขง
แล้วก็ขี่รถแวะไหว้พระด้วยนะคะไหว้พระที่วัดหนองคอนสารภาพบาปที่ตัวเองทำไว้
แล้วค่อยไปมอบตัวที่สพรัตนวาปีค่ะ ตำรวจก็
พอรัตนวปีหลังทำแผนเสร็จนะคะตรวจสอบกระเป๋าสะพายสีดำ
เห็นว่ามีเศษเหมือนย่าแห้งติดอยู่ที่ด้ามมีดด้วยก็เลยถามว่าอันนี้อะไร
นายวิเชียนบอกว่าว่านไฟเอาไว้ไล่ผีปอบมีดที่ใช้เนี่ยที่ใช้ฆ่านายสุริยะเนี่ย
ก็เป็นมีดเอาไว้ฆ่าผีปอบเขาบอกว่ามีอีกนะ
มีว่านไฟที่เคี้ยวและเก็บไว้ในกระเป๋าสีชมพูด้วยพกติดตัวกันผีปอบกันคุณสัย
แบ่งให้ผู้สื่อข่าวเราด้วยนะบอกว่าให้เป็นของขลังปลุกเสกอะไรแบบนี้
แล้วก็มีพวกสร้อยคอที่ผู้ต้องหาห้อยคอเป็นประจำค่ะ
เครื่องรางของขลังอะไรเต็มไปหมดเลยนี่นี่นะคะ
มีตะกรุดมีพระเครื่องหลวงปู่ทวดพระพุทธเจ้ามีเหรียญมีนาคปรก
แล้วก็เอกสารที่ว่านายวิเชียนคนนี้เคยเป็นทหารเกณฑ์ตอนประจำการ

ทำแบบนี้ทำไมไปฆ่าเขาทำไมคำตอบสั้น
สั้นเลยค่ะเบื้องบนสั่งมา บอกแบบนี้ค่ะเบื้องบนสั่งมาให้จัดการเพราะว่านายสุริยะเป็นปอบเลยต้องเอามีดไล่ปอบไปฆ่ามีอีกหลายคนที่ต้องจัดการนะแต่เปิดเผยไม่ได้ฟังคำตอบเขาหน่อยนะคะ
มีคำสั่งจากเบื้องบนครับ เขาบอกว่ายังไงบ้าง มันก็เป็นความลับครับ
เป็นความลับแต่ว่าผมก็ยอมรับว่าผมทำไปแล้ว
ก็มีคำสั่งให้ปล่อยตัวผมในวันนี้ใช้มีดฟัน มีดเล่ม
ก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรหรอกครับ
ก็ไปโยนทิ้งลงน้ำนะครับ สาเหตุที่โยนทิ้งลงโขงคือเพราะ กลัวว่า
ไม่ได้กลัวครับ แต่ว่า ผม
เอาไปโยนถิ่มลงน้ำจั่งซี้ครับ เพราะอะไรถึงเอาไปทิ้ง
ก็เป็นความลับของข้าราชการครับ แล้วเราก็ขับรถมาที่ขี่รถมาที่

ไปทำอะไรที่วัด ยกมือไหว้พระ แล้วก็ขับรถมาโรงพัก

ทุกผู้ชมครับประวัติของนายวิเชียนเนี่ย
เคยก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้อื่นมาสามครั้งนะครับ
ปีห้าหกใช้ปืนยิงคอคนเนี่ยจนบาดเจ็บ
และถูกดำเนินคดีพยายามฆ่าจำคุกสามปี
พ้นโทษมาปีห้าเก้ามาอยู่บ้านคนเดียวนะฮะ
ปีหกสองใช้มีดอิโต้ฟันคอเพื่อนบ้านเย็บสิบสี่เข็ม

ธันวาคมหกสามใช้มีดปลายแหลมฟันหน้าผากชาวบ้าน

แล้วก็ล่าสุดนี่แหละสิบแปดกุมภาพันธ์คราวนี้ถึงขั้น
ไปฆ่าตัดคอเขาเลยนะฮะ

ใช่ค่ะเพราะว่าฟังจากคำให้การแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเขาปกติไหม
ไปที่บ้านของนายสุริยะนะครับที่เสียชีวิตจากการถูกนายวิเชียนเนี่ย
ฆ่าตัดศีรษะแล้วก็เอาศีรษะไปทิ้งแม่น้ำนะฮะ
ญาติตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านนะครับ

นี่ฮะทางภรรยาก็นำชุดข้าราชการสีขาวมาแขวนไว้ที่ข้างโรงศพด้วยนะครับ

วันนี้เป็นวันที่มีพิธีสวดศพเป็นคืนที่สองนะครับ
ภรรยาของนายสุริยะผู้ตาย ได้เคาะโลงบอกสามีนะครับ
เดี๋ยวฟังนะฮะ ว่าบ่ต้องห่วง ไปให้สบาย อันนี้สินนี่ยังได้แม่อยู่นี่แม่สิเคลียร์เองดอกรับให้สบายบ่ต้องห่วง นี่ฮะเธอก็ไปเคาะโลงบอกสามีนะครับว่าไม่

แล้วก็เล่าเหตุการณ์นะครับบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเธออยู่ข้างบ้านหลานชายวิ่งมาบอก
เห็นนายวิเชียหรือในเบียร์เนี่ยเดินถือมีดพระมาถามหานายสุริยะ
สามีกำลังสร้างห้องน้ำอยู่หลังบ้าน ไปถึงเห็นนายวิเชียนเนี่ยกำลังฟันคอสามีแล้วนะฮะ
นายวิเชียนหันมาเห็นเธอเนี่ยยังถือมีดวิ่งจะมาทำร้ายด้วยเลย
ต้องวิ่งหนีตะโกนให้เพื่อนบ้านมาช่วยสุดท้ายนายวิเชียนก็เลยหันไปสับคอสามีเธอต่อ
คอขาดนะฮะแล้วก็หิ้วศีรษะใส่ตะกร้ารถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่ออกไป
บอกว่าเมื่อคืนนี้เธอหลับไม่ลงเลยนะครับเป็นกังวลมากนะฮะ
ยังทำใจไม่ได้ครอบครัวเองไม่ได้ร่ำรวยอะไรตอนนี้ต้องมาเสียสามีไป
เขาก็เดินข้ามถนนมา ถือมีดดวงเบลอเลยเนอะแม่ก็นั่งอยู่
เขาก็ถามเขาก็บอกนะตายะอยู่ไหนแม่ก็บอกถามทำไม
เขาก็ไม่พูดเขาก็เดินมามีหลานสองคนที่นั่งอยู่บ้านตรงนี้นะ
เขาก็ตะโกนบอกเขาบอกป้าพี่เบียร์ไปข้างหลังไปหาตายะ
แล้วก็เอกใจนะแกถือมีดเนอะก็เลยวิ่งมาวิ่งมาว่าตรงเนี้ย
ข้างบ้านว่าจะไปตะโกนบอกไปเห็นแล้วฟันแล้ว
แกไม่ดิ้นแล้วไม่คิดว่าแกจะทำอย่างนี้

กินเรียกคนแถวนี้เขาก็เรียกกันหมดแหละ
ไม่มีใครห่วงหรอกเพราะว่าสงสารแกไม่มีพ่อมีแม่เนอะ
คนที่สี่แล้วเนี่ยถ้าปล่อยออกมาคาดว่าจะมีศพที่ห้า
ไม่อยากให้จัดการเด็ด อยากให้

คนไม่ดีเอาไว้ทำไมล่ะเนอะ
เสียดายคนดีน่ะมันไม่สำนึกหรอก
เขาจะเป็นคนเกเลตั้งแต่เด็กหาเรื่องทะเลาะกับเพื่อนทุกคน

เราก็เคยโดนมาเหมือนกันตาเขียวแล้วก็เพื่อนอีกหลายหลายคนที่โดน
เขาไม่ได้บ้าค่ะแต่เขาเป็นคนอารมณ์รุนแรงอารมณ์ร้าย
ใช่
เขาไม่ได้บ้าเขามีสติทุกอย่าง
เราไม่รู้จิตใจเขาคิดอะไรเนอะ
ถึงเวลาเขาจะทำเขาก็ทำเลยทั้งที่คุยกันดีมาตลอด
กฎหมายไทยมันไม่เข้มแข็งพอ
มันเป็นการคุ้มครองผู้ก่อการร้ายอาชญากรอะไรต่าง
เขาไม่ได้กลัวกฎหมายไทยมันอ่อนแอเกินไปค่ะ
หลายครั้งที่ทำร้ายคนแล้วก็ ออกมามาทำร้ายคนซ้ำซาก
ตอนนี้ก็คือหมายหัวอีกหลายคนเพื่อจะทำร้าย
ถ้าออกมาอีกคราวนี้ก็คือต้องมีคนตายอีก

แกก็เรียกมาบอกว่าเอาไอ้เนธไอ้เบียร์เอารถเองไป
ก็เลยบอกว่าเบียร์อย่าเอารถไป
ก็เลยควักมือแล้วจะจะไปแย่งเอากุญแจในรถเขาอะ
ทีนี้แบบว่ามันติดบ่อน้ำกับไอ้หมาหินอ่อนน่ะ
มันติดแล้วมันก็เลยไม่ถึงมือนะเกือบจะถึงอยู่แล้ว
แต่เราก็มองไม่เห็นคือหมายความว่าในมือเขาน่ะ
เรานึกว่าเป็นกระเป๋าสีดำที่เขาเคยถือ
แต่นี่มันไม่ใช่แล้วมันเป็นหัวคน
อันนี้เขาก็เลยทิ้งหัวน่ะใส่ตะแกงหน้ารถน่ะ
เราก็มองเห็นหูติดตะแกงพอดีอะ
ทีนี้มันก็เลยเงือกเขาบอกว่าไม่ต้องยุ่ง

ก็มองเห็นมีดเขาแล้วก็มองหน้าเขา
มีแต่เลือดเป็นจุดเป็นจุดในตัวเขาอะ
เราก็มองเห็นมีดเราก็ภาวะครั้งนี้ก็บอกว่าออกมาจะเอาตัวไปเสี่ยงนั่นน่ะ

บ้านผู้ต้องหาเนี่ยอยู่ใกล้ใกล้บ้านผู้ตายเลยนะฮะ
เราก็ไปดูนะฮะได้เจอพี่สาวของนายวิเชียนคนก่อเหตุนะครับ
พาไปดูในบ้านเนี่ยมีเตียงนอนสองเตียง
มีมีดอยู่สองเล่มวางอยู่บนหัวเตียง
อุปกรณ์ดักสัตว์อะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมด
พี่สาวก็เล่าให้ฟังเรื่องอาการน้องชายบอกระยะหลังเนี่ยอาการหนักนะ
ชาวบ้านก็คิดว่าเป็นเพราะเล่นของ อะไรพวกนี้นะฮะ
แต่ความจริงแล้วน้องชายอันนี้พี่สาวเขาบอกนะ
บอกว่ามีเรื่องของอากงอาการอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ

สองคนนี่ผู้ชายสองคน แต่ว่าผู้หญิงผู้หญิงนี่เสียไว้ที่หลัง ก็คือเฮานี่แหละ

เพราะว่าเพราะว่ามันที่มันมังนี่มันมังเฮาเฮาหลายกว่ามูเด้เพราะเฮาเฮาโต
เขาหูตัวว่ามันว่าเขาไปแย่งที่แย่งสมบัติมันมาเขาเอาที่ไปจำนอง
เอาอีกอย่างทั้งที่เพื่อนเองเพื่อนเฮ็ดของเพื่อนเอง
ค่ะยกยกให้เพื่อนไปเลยให้ตาม
เพราะว่ารักษณะการทำของมันชาวบ้านเห็นบอกว่ามันหิ้วหัวไปลูก
มันหิ้วหัวไปแต่ว่าชาวบ้านเขาบางคนไม่รู้ว่าเป็นอะไร
นึกว่าเป็นหัวหมาหัวแมวอย่างนั้นไม่คาดคิดว่าจะเป็นหัวคน
มันไม่เคยมีเนอะว่าเหตุการณ์แบบนี้น่ะมันจะเป็นมันจะทำได้ถึงขนาดนั้น
ไปตั้งไว้หลายจุดเลย ใช่ทั้งห้าจุดห้าจุดห้าจุดห้าจุด
เพราะว่ารักษณะการตั้งของมันนี่มันอาจจะมือมันลื่นเนอะมันโดนเลือดนะลูก
มันอาจจะวางลงเพราะว่าผมแกมันสั้นแล้วไอ้หัวแกมันก็งอกเนอะ
หัวแก่หัวตาสุริยะงอกแล้วก็มันมันโดนเลือดอะ
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบด้วยซ้ำว่าจะเป็นหัวคนนะลูก
เราได้คุยกับคนที่เคยถูกนายวิเชียนทำร้ายนะครับนี่เขาก่อคดีไว้สามคดีนะฮะ
ก่อนจะมาฆ่าคนตายคดีสุดท้ายเนี่ยครับก็มีนายจรูนนี่
เคยถูกนายวิเชียนเนี่ยแทงนะครับเมื่อสองเดือนก่อนนะครับ
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ย ไปแจ้งความแต่ตำรวจไม่รับเป็นคดีทำร้ายร่างกาย
หรือว่าพยายามฆ่าบอกว่าเป็นการร่วมกันทะเลาะวิวาส
ที่ลูกเขานะครับเคยถูกนายวิเชียนใช้ปืนปากกา
ยิงใส่คอจนอาการสาหัสก็ไปแจ้งความนายวิเชียรก็ถูกดำเนินคดีจนติดคุกแล้วก็พ้นโทษออกมา
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อนโดยทรมานหรือกระทำทารุณโหดร้าย

เรื่องบุกรุกเคหสถานนะครับโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธนะครับ
แล้วก็ข้อหาเรื่องของการซ่อนเร้น หรือว่าย้ายทำลายศพอำพลางศพอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ
นี่นะครับทุกผู้ชมครับแม่เหตุการณ์นี้